เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อย
แล้วก็ลองดูถ้าหากว่าเป็นเราเราจะจัดการยังไง
ถ้าหากว่าขับรถตกน้ำ
คลองก็แล้วแต่ที่น้ำมันสูงอะค่ะ

มีคลิปดีๆเทคนิคดีๆมาฝากกันค่ะ
เราควรให้คำแนะนำเขานะครับให้นะครับถอดนะครับ

รถทุกคันจะมีหมดนะครับแล้วก็มีแท่งเหล็กแบบนี้นะครับอยู่
ให้เขานะครับนะงัดนะครับเข้าไปที่ขอบนะครับของ
ด้านล่างของกระจกนะครับมันจะมีช่องใช่ไหมครับที่เป็น
ร่องขอบยางให้แทงนะครับนะเข้าไปแทงเข้าไป ใช้นั่นครับ
อะ ครับ เสร็จแล้วนะครับ นะ งัดครับ
เป็นการงัดครับ เห็นไหมครับ แล้วกระจกแตกครับ
แล้วก็ใช้เท้านะครับดันนะครับออกและให้เขามุดออกมา
แต่ช่วงที่จะงัดเนี่ยให้เขากั้นหายใจ
บอกเขาว่าแนะนำเขาว่าให้เขากั้นหายใจลึก
เพื่อเตรียมที่จะมุดออกพองัดแตกปุ๊บน้ำไงครับ
มันจะดันเข้า อ๋อแบบนี้เนี่ย
ใช่แล้วค่ะก็เป็นวิธีการสาธิตการเอาตัวรอดเมื่อขับรถจมน้ำ

ฟังเอาไว้ใช่ต้องตั้งสติให้ดี
รวบรวมพละกำลังนะคะในการผ่าพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ
คือวิธีการที่เขาแนะนำตัวนี้คือกรณีที่รถเราจมลงไปในน้ำ
แล้วก็เปิดกระจกไม่ทันแล้วอะคือกระจกปิดสนิทแล้วทำยังไงดี
เราจะต้องให้น้ำมันไหลเข้ามาแล้วตัวเราจะต้องออกไปจากรถใช่ไหม
เขาก็เลยแนะนำว่าให้ถอดเบาะที่เป็นด้านหัวมาเนี่ย
ถอดออกมามันจะมีเหล็กสองข้างใช่ไหมคะที่เป็นตัวยึดเนี่ย
ให้เอามากดลงไปตรงยางอะยางขอบกระจกกดลงไปให้แน่น
เสร็จแล้วก็ดันขึ้นงัดขึ้นกระจกก็จะเอียงแล้วมันก็จะแตก
หลังจากนั้นนี่แหละเราก็ค่อยลอดผ่านช่องนี้ไป
แต่ช่วงที่งัดเนี่ยต้องระวังกระจกมันจะกระเด็นอาจจะแตก
คุณก็ต้องหลบมานิดนึงแล้วก็ต้องกั้นหายใจไว้รอ
เพราะระหว่างนั้นที่กระจกแตกปุ๊บน้ำทะลักมา
ก็เป็นวิธีอีกหนึ่งวิธีนะคะในการที่จะช่วย
พาเราเนี่ยรอดพ้นจากภาวะตรงนี้ได้แต่สำคัญ
คือเอาอันดับแรกเนี่ยขับรถให้ระวังก่อน
แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุจริงรีบเปิดกระจกให้ทัน
ให้เร็วที่สุดก่อนที่รถมันจะจมลงไปทั้งคันนะคะ
เพราะถ้าหากว่ากระจกปิดอยู่ลดลงปุ๊บประตูเปิดไม่ได้แล้วนะคะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมส่วนใหญ่รถยุคนี้สมัยนี้เป็นระบบไฟฟ้าหมด
ใช่พอจมน้ำก็คือเปิดไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมทำไงดีอะเอาหัวกระแทก

อันนั้นก็อาจจะต้องหัวแตกอยู่ในรถอะค่ะ ไม่ได้

ก็ต้องตั้งสติแหละแล้วก็ใช้วิธีแบบที่เขาแนะนำนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกัน
ก็ลองดูถ้าหากมีโอกาสไปลองเรียนรู้ก่อน
เพื่อเป็นการที่จะให้เราได้เชี่ยวชาญได้คุ้นเคย
ก็ถือว่าเป็นการป้องกันเอาไว้รอบครอบกันเอาไว้
ที่สำคัญตั้งสติขับรถดีให้ปลอดภัยดีกว่านะคะ
ขับรถนี่ต้องมีสติมีสติยังไงไม่ง่วงนะ ยังไง
ถ้าง่วงทำไงพักดีกว่า
แล้วเวลาคุณไปเจอป้ายบอกว่าถ้าง่วงก็ให้จอดพักแล้วก็ก็ทำตามนั้นจริง
ถามคำเดียวมันผิดตรงไหนที่จะทำแบบนี้